แล้วมากับแล้วมากับวลีเด็ดอีกแล้ว
บอกว่าเป็นคนขาด ขาดอะไร

โอ้โหเท่านั้นแหละจ้า

พี่โน่เนี่ยแอบหยอดสาวคนใหม่ออกสื่ออีกหรือเปล่านะฮะ
แต่ว่างานนี้แหมเบรกดังเอี๊ยดอย่างรวดเร็วมาก
โตโน่ขอชี้แจงแบบแมนเลยว่า

ตอนนี้ยังไม่มีผู้หญิงคนไหนเข้ามาในชีวิตเลยค่ะ
แล้วก็จริงก็ลึกรู้สึกเหงาเหมือนกันนะ
แต่ว่าด้วยความงานเยอะแยะมากมาย

ก็เลยไม่เร่งรีบที่จะมีใครนะฮะ

ที่ลูกชายคนหล่อคนนี้ยังโสดอยู่นะจ๊ะ

ว่าหากมีรักครั้งใหม่ก็พร้อมจะเปิดเผยอย่างแน่นอนค่ะ

ก็คิดว่าเรื่องความรักมันจะเข้ามาตอนไหน

ให้เวลามันเป็นตัวเป็นตัวกำหนดของมันเองครับ

คุณแม่ก็มีความสุขครับ

หมายถึงว่าในความรู้สึกผมผมก็สามสิบแล้วจะสามสิบเอ็ดแล้ว
ตัวเราเองเราไม่ค่อยจะสนใจนะครับ
ว่ามันจะมีหรือไม่มี
คือความรักสำหรับผมมันเป็นสิ่งที่สวยงามตลอดนะครับ

มันก็มีความสุขแต่เราก็ไม่รู้หรอกอนาคต
ถ้ามีใครเข้ามาเติมเต็มเราถามว่าเราตัวคนเดียวเรา

คนที่เข้ามาจะเป็นคนแบบไหน อดทนครับผม อดทนกับ

ต้องเป็นอดทนเลยนะเป็นเมียผมเนี่ย

จริงเหรอ ผม
เล่นคือเวลานะครับเวลาเราไม่มีแน่นอนครับ